สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะพี่น้องเกษตรกรเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะที่จะเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนที่ในช่วงกลางเดือนนี้จะมีพายุพัดเข้าถล่มประเทศไทยของเราค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะจะมีฝนตกบริเวณทางตอนบนของภาคค่ะเพราะฉะนั้นจะมีความชื้นสูงนะคะต้องระวังเอาไว้ด้วยอย่าปล่อยน้ำฝนชะหน้าดิน
ลงบ่อจะทำให้สัตว์น้ำเนี่ยขาดออกซิเจนค่ะระวังโรคพืชจากเชื้อราเกษตรกรควรสวมใส่รองเท้าบูทขณะลุยน้ำไม่ปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกกระจายเน้นตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำเกษตรกร
ชมไปชมภาพความสวยงามของฝูงโลมาค่ะ ที่ว่ายน้ำลัดเลาะบริเวณชายฝั่งของรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียค่ะ ในระยะนี้โควิด สิบเก้า ระบาดใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีเรือ เพราะฉะนั้นโลมาก็ออกมาแหวกว่ายแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ